สลดใจจริงคุณผู้ชมที่สงขลาครับ
ครอบครัวนี้มีปัญหามาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ครับ
ฝั่งภรรยากับสามีก็มีเรื่องกัน
แต่ญาติญาติก็พยายามช่วยนะช่วยให้เคลียร์กันให้ได้
ง้อขอคืนดีกันให้ได้ก็ไม่สำเร็จจนวันหนึ่ง

คนเป็นสามีเอาปืนยิงคนในครอบครัว
ทั้งภรรยาทั้งลูกและตัวเองด้วยครับ
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภรัตภูมิที่สงขลาก็รับแจ้งเหตุ

ก็เลยไปตรวจสอบเจอทั้งคนเจ็บและคนตายครับ

ประทีปสการันอายุสามสิบเก้าปี
และเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
บาดเจ็บสาหัสนอนหายใจโรยรินอยู่
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐภูมิไป
แต่ประทีบคนยิงเนี่ยเขายิงตัวเองด้วย
แล้วเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
ซึ่งก็เป็นลูกสาวของนายประทีพนี่แหละ
ยังไม่เสียชีวิตนะคุณผู้ชมแต่คนนี้อาการน่าห่วงครับ

อีกสองรายที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เพราะโดนยิงเข้าที่ศีรษะก็คือ

แล้วก็เด็กหญิงวัยเก้าขวบ

ร่างของน้องวัยเก้าขวบเนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
อยู่ในลักษณะท่าคว่ำหน้า
คล้ายกับกำลังหมอบกราบคุณผู้ชม
สันนิษฐานว่าน้องเขาขอชีวิตจากผู้เป็นพ่อครับ
ไปสอบสวนพี่ชายของนางสาวพันนี

พี่ชายของนางสาวพันนีเล่าให้ฟังว่าน้องสาวเนี่ย
เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลรัฐภูมิ
ก่อนเกิดเหตุน้องสาวก็ขี่รถกลับมาบ้านหลังเลิกงาน
มาเจอกับนายประทีบคนเป็นสามี

หลังจากขี่รถไปรับลูกทั้งสองคนกลับจากโรงเรียนครับ

สองสามีภรรยามีปากเสียงทะเลาะกันหน้าบ้าน
เรื่องที่พันนีคนเป็นภรรยาเนี่ยขอหย่า
เพราะว่าหลังเนี่ยมีปัญหากันบ่อย
แต่ประทีบฝ่ายสามีไม่ยอมครับ
ก็พยายามของง้อคืนดีญาติญาติก็ช่วยกัน

จนมาเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ครับ

คุณผู้ชมมีประวัติเคยติดคุกข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ

ณตอนนี้เอาใจช่วยส่งใจไปยังลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบ
ที่ อาการยังโคม่าอยู่นะครับ ครับค่ะ